แล้วนะได้เวลาไปทานอะไรอร่อยที่สำคัญราคาประหยัด ยี่สิบบาทคุณผู้ชมก็อิ่มท้องได้แล้วกับเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือลำเปล่า
ฟังชื่อแบบนี้เนี่ยคนภาคอีสานจะรู้อยู่แล้วนะว่ามันคืออยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์มีเขื่อนลำปาวแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนี้เขาก็ชื่อพ้องกันแบบนี้แหละค่ะ
ร้านนี้อยู่บริเวณแยกวัดเหนือเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะบอกเลยว่าราคายี่สิบบาทเนี่ยคุณสามารถอิ่มท้องได้เลย
อืม เราก็เลยไปถามเจ้าของร้านค่ะ คุณจักรพงษ์ธรรมศิลป์ถามว่าพี่ทำไมได้มาขาย ยี่สิบ บาทเนี่ย
เขาบอกว่าอยากจะมาค้าขายหารายได้เลี้ยงครอบครัว
ส่วนสูตรเนี่ยเป็นสูตรเด็ดของทางบ้านเลยนะคือเขามีสูตรอยู่แล้วก็เลยนำสิ่งที่มี
แล้วก็นำมาขายเริ่มต้นยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะราคาน่ารักขนาดนี้คุณผู้ชม
และที่สำคัญคือเปิดร้านมาแค่เดือนเดียวเองนะ ก็ยังขายดิบขายดีอะ
แวะเวียนมาไม่ขาดสายก็เลยมีรายได้มาจุนเจือครอบครัว
เลยขอแนะนำแล้วกันคุณผู้ชมนะร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือลำน้ำเปล่าค่ะ
อยู่บริเวณแยกวัดเหนือเขตเทศบาลเมืองกาลสินนะคะก็เป็นอีกหนึ่งผู้ประกอบการนะ
ที่ทำมาหากินในยุคโควิดแบบนี้ราคาประหยัดประหยัดก็ถือว่าได้ช่วยกันนะ
สำหรับผู้บริโภคอย่างเราด้วยนะคะที่สำคัญมีสองแบบหมูและเนื้อ
แยกหม้อกันด้วยอิสลามทานได้สบายใจสบายเลยนะคะ